คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องของถนนที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชม
คือมันมีถนนของหมู่บ้านเป็นเส้นทางเข้าออกอยู่แล้ว
แต่ทางหลวงชนบทไปทำถนนหลวงตัดกลายเป็นสี่แยก

คนโดนรถชนเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวตายเป็นประจำนะฮะ
ชาวบ้านก็ไปบอกหน่วยงานให้มาแก้ไขก็ยังไม่มีการแก้ไข
สิ่งที่ทำได้ล่าสุดคือนิมนต์พระมาทำพิธีปัดรังควาน
ก่อนที่แยกนี้จะกลายเป็นแยกผีสิงซะอย่างนั้น
เห็นไหมฮะมันเป็นแยกที่แบบว่ารถระหว่างจังหวัดอะเนอะ
ขับผ่านแต่มันมีถนนสายหลักของชาวบ้านที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
มันก็กลายเป็นสี่แยกโดยปริยายครับแต่ไม่มีสัญญาณไฟจราจร นี่อะ นั่นไง
ท่านก็มาเอาข้าวสารเสกก็โปรยไปโปรยไปนะทำพิธี
อันนี้สี่แยกบ้านดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ
สิ่งที่เห็นคือก็เป็นพิธีปัดเป่าปัดรังควานไล่วิญญาณ
สัมภเวษีเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาแหละครับ
แล้วก็มีการนำกระทงที่มีอาหารใส่เป็นกระทงข้าวสารอาหารแห้งไปวางไว้
ความเชื่อคือเลี้ยงผี ทำแบบนี้ไปใส่กระทงก็ทำมาจากอะไรกล้วยใช่ไหม อ่า เออ ใช่ ค่ะ มีข้าว
ก็ทำเป็นช่องแล้วก็เอาขนมเปี๊ยะเอาข้าวอะไรใส่เข้าไปนี่
เอาทูบปักปักแบบนี้จากต้นกล้วยเนี่ยฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอปากพีนครนายกกับ

มันเป็นเส้นทางใหม่ตัดผ่านถนนหมู่บ้านหลายสายเหมือนกันครับ
จากเดิมเนี่ยเส้นทางมันมีแค่สองเลนครับก็กลายเป็นสี่แยกซะอย่างนั้น

แล้วก็เหตุการณ์นี้มันมีคนเจ็บและเสียชีวิต

ตั้งแต่เปิดใช้เส้นทางมาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนเนี่ย
ผ่านมาสิบวันชนไปแล้วสิบครั้ง

นี่ฮะสภาพรถป้ายแดงก็ชนอะไรก็ชน
มีทั้งเจ็บมีทั้งตายอย่างที่คุณมรดีบอกว่ามันแยกวัดใจ
นะครับนายบุญศรีจันชัยเป็นนายกอบตดงขี้เหล็ก
บอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยนะจริงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสี่เลน
แต่ว่าทางหลวงเขาบอกว่างบโดนตัดก็เลยเหลือแค่สองเลน
สวนกันแล้วก็ตัดกับเส้นทางของชาวบ้านด้วย
แต่ก็ไม่มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพราะไม่มีงบ
อันนี้คงต้องฝากถามไปยังกรมทางหลวงชนบทว่าจริงเท็จอย่างไร
ชี้แจงมาได้นะครับนะฮะเนี่ยฮะนายกอบตบอกว่าหน่วยงานเขาไม่มีงบ
แม่ค้าเนี่ยเขาใช้ขับรถไปรับต้นไม้ดอกไม้ต่าง
คนก็ใช้กันเยอะนะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
เบื้องต้นแขวงการทางจะมีการนำกลวยมาตั้งเป็นเส้นทางตรงกลางเอาไว้ก่อน
นะเพื่อเตือนว่าเฮ้ยข้างหน้ามีแยกนะ
ระวังนะชะลอความเร็วนะนะ

เดี๋ยวจะไปหาลือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ก็คือกรมทางหลวงชนบทต่อไป
ในเมื่อถนนมาแล้วเนี่ยจะแก้อะไรไม่ได้แล้ว
ไปดูที่เรื่องของสัญญาณแจ้งเตือน